แต่ว่าเป็นผู้หญิงจริงอย่าหยุดสวยด้วย

เราต้องรวย นี่สาวคนนี้เขาทั้งสวยทั้งรวยมากนะคุณผู้ชมค่ะวุ้นเส้นวิริฒิพาแต่ว่า status ของเธอตอนนี้โสดจ้ะโสดสนิทด้วยเขาบอกงี้นะแต่ก็ไม่ได้ปิดเรื่องของหัวใจแต่ ม
แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าปังสุดค่ะ
เพราะว่าได้จ้างมิวนิษฐาเอยคิมเบอร์รี่เอยปันปันเอย
งานนี้ก็เลยต้องถามถึงวิธีหน่อยว่าเอ๊ะมีวิธีเสริมดวงให้รวยแล้วก็เป็นเท่าแก่นี้
ร้อยล้านแบบนี้หรือเปล่าต้องทำยังไงจ๊ะ
มีพรีเซนเตอร์แบบดาราดังเยอะมากเลย
ใช่แล้วก็ต้องเต็มที่ค่ะเพราะว่าพอเรารู้สึกว่าส่งให้เพื่อนใช้แล้วทุกคนแฮปปี้
มีน้องมิวน้องคิมแล้วก็ปันอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคนก็แบบแฮปปี้กับผลิตภัณฑ์ของเรา

เออก็ค่อยค่ะยังไม่ได้รวยขนาดนั้น

จริงมันก็แหมมูอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะคะก็ไหว้พระปกติแหละ
มีไปพม่าด้วยไปทุกปีค่ะปีละสองครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ขอหลายเรื่องแหละไม่ได้ขอแค่เรื่องแบบธุรกิจอย่างเดียว